ใครไม่เลือกซื้อดอกไม้สดก็มีทางเลือกนะ

มีคนทำสบู่นะคะเป็นรูปดอกกุหลาบ
ตอนนี้นะบอกว่าขายได้ดิบได้ดีเลยล่ะค่ะ
เอาสบู่มาทำเป็นดอกไม้

ได้รับไปปุ๊บเนี่ยก็เอามาอาบน้ำต่อด้วย

ไม่ได้สิคุณเขาอุตส่าห์ปั้นดูดูเขาค่อยทำนี่
แต่ละกลีบค่อยบรรจงปั้นแล้วก็แปะไปทีละกลีบกว่าจะเป็นหนึ่งดอกนี้ต้องใช้ความพยายาม
คุณอรไทยอุบลจินดา
กำลังท้องเลยนะท้องแก่แล้วด้วย
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เกิดไอเดียอยากจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็เลยไปเรียนการทำดอกกุหลาบด้วยสบู่ผ่านทาง ยูทูบ แล้วก็ฝึกค่ะ
ฝึกจนชำนาญกว่าจะเป็นดอกกุหลาบสวยเนี่ยเป็นดอกเบี้ยวมาหลายครั้งนะ
ท้ายที่สุดแล้วสวยงามโพสต์ลงเฟซบุ๊กก็มีลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อเยอะเลยค่ะ
ก็คือว่าเราก็มาขายในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์อะค่ะ
นี่คุณคุณรู้ไหมว่าช่วงใกล้วาเลนไทย
ลูกค้าสั่งกันมาเยอะโดยเฉพาะคุณหนุ่มคุณผู้ชายเนี่ย

คุณพ่อคุณแม่ผมชอบมาก ดอกไม้ดอกกุหลาบที่ มันมีกลิ่นแบบนี้นะ เยอะเลย อ๋ อ สอง อันเหรอ รีบสั่งนะ จะสั่งกี่ดอกก็ช่างให้รีบสั่ง เพราะว่าคุณอรไทยเขาบอกตอนนี้ผลิตแทบจะไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะความ ครับ ค่ะ อา
สวยเนี่ยไม่แพ้ดอกจริงแน่นอนแล้วก็ยังราคาถูกเก็บไว้รักษาไว้ได้นาน มีคุณค่าทางจิตใจเชื่อเลยว่าใครได้รับต้องประทับใจแน่นอน ตอนนี้ค่ะยอดจองกว่าห้าสิบช่อสามารถสร้างรายได้ให้กับเธอและครอบครัวกว่า หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ ส่วนราคาอยากรู้กันอืมครับโอ้ค่ะ

ขวัญคนรักที่น่าจะถูกอกถูกใจอันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาเสนอนอกเหนือจากดอกไม้ช็อกโกแลตอะไรต่างๆแบบนี้นะคะเป็นการช่วยเหลือกระจายรายได้ออกสู่ชุมชนด้วยค่ะ ค่ะมี